วันนี้อัปเดตเรื่องราวของซีเกมกันบ้างนะครับ
เฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
ถือว่าเป็นโปรแกรมฮารุโหดของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกม

มันเหมือนตัวชีวัตรเหมือนกันว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคอาเซียนนะครับ
ทีมชาติไทยเราเองก็เป็นแชมป์ สิบหก สมัย แล้วก็เป็นแชมป์เก่า สาม สมัยหลังสุดนะครับ
แน่นอนว่าเป้าหมายในปีนี้ต้องเหรียญทองเท่านั้น
ก็เป้าหมายแน่นอนสำคัญอยากจะได้เหรียญทองแต่มันไม่ใช่งานง่ายครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ในรอบแรกนะครับโปรแกรมที่บอกว่าโหดเนี่ยก็คือพักแค่เกมเดียวเอง
แล้วในสายของไทยเนี่ยโอ้โหมีอยู่ถึงหกทีมแล้วที่สำคัญนะครับต่อให้หลุดเข้าไปในรอบรองชนะเลิศได้
ก็มีเวลาในการพักน้อยกว่าอีกสาย คือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไทยรู้สึกอย่างเดียวนะ หลายๆชาติเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่
คือในฐานะสิทธิ์ของเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับทำให้อีกสายเนี่ยมันก็ทำให้โปรแกรมเยอะขึ้น แล้วก็แทบจะรวบรวมทีมที่โหดๆทั้งนั้นนะครับ
เรื่องนี้นะครับชาติที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เตรียมที่จะจับมือกันแล้วก็ยื่นเรื่องนี้ต่อคณะมนตรีซีเกมเพื่อแก้ไขกฎนะครับ
ก็ทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมต้องลงสนามถึงห้าเกมในรอบแรกนะครับเริ่มจากวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับที่จะลงสนามพบกับอินโดนีเซียและนัดต่อไปเนี่ยก็จะมีเวลาพักเพียงหนึ่งวันก่อนที่จะลงสนามในเกมถัดไปทันที
ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ

บอกว่าได้มีการหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลชาติอื่นๆในหลายๆประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกก็คือโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่เกินไปแล้วก็ไม่เป็นธรรมกับทีมในสาย
และอีกประเด็นก็คือการส่งผู้เล่นได้เพียงแค่ ยี่สิบ คน
ผู้รักษาประตูสองคนนะครับเป็นจำนวนที่น้อยเกินไป
สำหรับทวนาเมนต์ยาวในลักษณะเช่นนี้นะครับ
ซึ่งหากชาติสมาชิกมีความเห็นตรงกัน
ก็เตรียมจะยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการโอลิมปิก
เพื่อชงเรื่องถึงคณะมนตรีสี่เกมต่อไปในอนาคตนะครับ
ขนาดทวนาเมนต์ใหญ่ทวนาเมนต์อื่นเนี่ย
เขายังต้องจัดผู้เล่นไปถึงยี่สิบสามคนเลยนะ

โปรแกรมการแข่งขันที่ออกมานะครับ

หรือว่าพม่าแล้วก็กัมพูชา
ที่จะลงสนามในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน

ขณะที่ในสายบีที่มีทีมชาติไทยอยู่
โปรแกรมที่จะได้พักเพียงนัดละหนึ่งวันเท่านั้น
คือมันความได้เปรียบเสียเปรียบมันค่อนข้างจะชัดมากจนเกินไปครับคุณไกรสอนครับ
แล้วก็ช่วงเวลาการพักระหว่างรอบแรกกับรอบรองชนะเลิศนะครับ
หลังจากนั้นจะเตะรอบรองวันที่เจ็ดธันวาคม

แล้วก็มีการแข่งขันที่มากกว่านะครับ
ก็มีไทยอินโดนีเซียบรูไนสิงคโปร์ลาวและเวียดนามนะครับโอ้โห
ฟังชื่อแล้วแต่ละทีมโหดทั้งนั้นนะครับ
ไปดูเรื่องของเจ้าภาพกันบ้างนะครับ มีการเปิดตัวโลโก้แล้วก็มาสคอตประจำการแข่งขันนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันจะสื่อถึงความเป็นชาติเจ้าภาพแสดงออกถึงคุณลักษณะของเจ้าภาพไป ติดตามได้จากรายงานนะครับครับ อืมอืม